คุณผู้ชมคะอันนี้เนี่ยมันคือบิ๊กไบท์จริงเหรอ?
เพราะอะไรรู้ไหมอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรถพ่วงสิบแปดล้อคันข้างหน้าเบรก
พอรถพ่วงสิบแปดล้อเบรกไม่อยู่ปุ๊บหักหลบ
หักไปชนกับบิ๊กไบท์แล้วไฟลุกท่วม
เกือบจะย่างสดคนขี่บิ๊กไบท์ค่ะ
โอ้โห ดูสภาพสิคุณผู้ชม
พอชนตรงเกาะกลางแล้วไฟลุกทันทีนะ
ดูจังหวะ จังหวะนี้อุ้ยกระเด็น
เขาหักขวามาแล้วบิ๊กไบท์ก็มาเร็วอะ
เป็นจังหวะที่เกี่ยวข้างหน้าตรงล้อพอดีเห็นไหมคุณ

รถคันที่ติดกล้องหน้ารถนะคนอยู่ในรถบอกเห็นต่อหน้าต่อตาเลย

แล้วคุณดูสิพอไปตรงเกาะกลาง
โอ้โหไฟก็ลุกท่วมแบบนี้เลยนะคะ

เกิดขึ้นที่พื้นที่อำเภอบางปลาม้าสุพรรณบุรีค่ะ
นี่คือถนนสายสามสี่ศูนย์สุพรรณบุรีบางบัวทองนะ
เจ้าหน้าที่พอได้รับแจ้งรีบมาเลย
แล้วไฟที่มันลุกท่วมอยู่แบบนี้ฉีดน้ำอยู่ประมาณสิบนาทีค่ะ
แล้วบิ๊กไบท์เหลือแต่ซากจริงคุณผู้ชม
คนเจ็บเนี่ยคือคนขี่บิ๊กไบท์นี่แหละ
นายบดินสมจิตอายุสามสิบห้าปี

ตัวเขาเองเหมือนกับตีรังกา
ตลบเลยแล้วก็ไปครูดกับพื้นถนนเข้าตรงเกาะกลางนั้นด้วยค่ะ
กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปลาม้านะคะ
แล้วตำรวจเข้าไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ก็ถามจากฝั่งคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อที่หักออกมาเนี่ยนะ
ชื่อว่านายสิทธิโชคบอกแบบนี้

จะไปส่งที่นครปฐมมาถึงตรงนี้
รถพ่วงน่ะมันจอดอยู่เลนซ้ายแล้วมีรถบรรทุกน้ำมันขับออกมาในเลนผม

แต่พอมาเปรียบเทียบกับภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้

รถบรรทุกน้ำมันอยู่เข้าซ้าย
รถกระบะคันดำก็จะออกขวานิดนึง
ตัวเขาเบรกไม่ทันเขาก็เลยต้องออกขวา
คือตอนนั้นจังหวะนั้นที่เบรกไม่ทันเขาชนท้ายกระบะไปนิดนึงแล้วนะ

แล้วไอ้จังหวะนั้นหักออกขวา

แต่บิ๊กไบท์แต่ละคันนะแทรกมาตรงนี้
ใช่ อืมโอ้โหก็เลยกลายมาเป็นอุบัติเหตุนี่นะคะ
ตำรวจตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครนะ
เดี๋ยวต้องรอสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน

เพราะตอนนี้บิ๊กไบท์อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ

เฉพาะผู้หญิงก็เล่าเหตุการณ์ให้นักข่าวฟังเหมือนกัน
มันก็เป็นไปตามทั้งภาพจากกล้องหน้ารถ

รถกระบะก็พยายามจะออกขวาอีก
ประกอบกับรถพ่วงสิบแปดล้อก็จะเบรกไม่อยู่อีก